กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ
เรื่องรัฐมนูลเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับกันว่า
มีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายกันมาก
ส่วนใหญ่คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
เป็นประเด็นที่ทุกคนอยากเห็นอยากทำ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ
รายละเอียดของการจัดทำซึ่งอาจารย์ชูศักดิ์
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชูศักดิ์
ได้ชี้แจงได้ทำความเข้าใจแล้ว
ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงเราก็จะพบว่า
หากเราจัดการในเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลไม่ รอบคอบ
และคิดให้รอบด้าน มันอาจจะเป็นชนวนขัดแย้งอันใหม่เกิดขึ้นมา
ซึ่งตรงนั้นจะยิ่งเป็นปัญหาสำหรับประเทศชาติเรามากขึ้น
ผมได้รับฟังความคิดเห็นจาก สมาชิกฝ่ายค้านได้พูดหลายเรื่อง
ก็พยายามตั้งใจฟังอย่างดีเพราะคิดว่า
ความคิดเห็นที่แตกต่างน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้การทำงาน
โดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขรับนูนนั้นมีความรอบครอบมากยิ่งขึ้น

ดูแลให้ไม่สามารถไม่ให้มันสามารถแก้ปัญหาหรือ
ไม่สามารถให้มันมาทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในสังคมเพิ่มขึ้น

ที่ได้รับฟังจากท่านก็คือ
ผมคิดว่าท่าน พูดอภิปรายต่างที่เสนอแนะนั้น
ด้วยความรู้สึกที่กังวลใจมากเกินไป
มองสิ่งที่รัฐบาลจัดทำเสมือนกับเป็นผู้ร้ายที่อยากจะทำ
อะไรก็ได้ตามอำเภอใจ
ผมคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน
ที่ท่านนายกได้ยืนยันถึงแม้จะเป็นรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค
ก็เป็น สิบเอ็ด พรรคที่ร่วมตั้งกันมา
ด้วยการที่จะใช้เป้าหมายที่ร่วมกัน
ในการที่พยายามหนีออกจากความขัดแย้งให้ได้
เพราะฉะนั้นความพยายามและความตั้งใจนี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้พยายามอภิปราย
หรือพยายามกล่าวหารัฐบาล

ปัญหาความขัดแย้งในสังคม

ในรัฐสภาก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็น

ปัญหาการแก้ไขรับนูลที่ผ่านมา
ประสบความสำเร็จไปแล้ว

เราไม่ลืมรัฐบาลนี้ไม่ลืมว่า
เราได้พูดอะไรกับพี่น้องประชาชน

ในการที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้

มีความเป็นประชาปไตยให้มากขึ้น
เท่าที่เราสามารถจะทำได้
และเราจะใช้ความตั้งใจของเรา

ให้ท่านสมาชิกทุกท่าน

รัฐบาลเรามีความมั่นใจว่า

เจตจำนงที่ชัดเจน

จะดำเนินการให้มีการลงมติ

รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทันที

ตามที่เราได้ให้คำสัญญากับ
พี่น้องประชาชนท่านอย่ากังวลใจ

เราไม่ได้คิดจะทำในสิ่งที่
ไม่สนใจผลที่จะเกิดขึ้น

เราสนใจที่จะทำสิ่งที่

ให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด

เรื่องการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
เข้าสู่การประชุมของคอรมอลนัดแรก

มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน

อย่างที่ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ท่านได้พูดและสะท้อนให้เห็นแล้วว่า

จนไม่สามารถทำให้การแก้ไขรัฐมนูลนั้นคืบหน้า
ไปจนเป็นภาระที่เราต้องมา

ได้ความสำเร็จทีละขั้นทีละตอน

เพราะฉะนั้นเมื่อมี
ผู้รับหมายรับมอบหมายที่ชัดเจนแล้ว

ที่ยังไม่มีข้อยุติซึ่งเป็นปัญหาอยู่เนี่ย

และอยากให้ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน

ในการทำให้รัฐมนูลนี้เกิดขึ้นได้จริง

ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น

ผลความสำเร็จแล้วค่อยพัฒนาการมันไป

หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น
ความขัดแย้งในอดีตที่เกิดขึ้นมาในหลายทศวรรษ

ได้ทำลายความคาดหวังของ
สภาพเศรษฐกิจ และก็

เพราะฉะนั้น

ประชาธิปไตยมากขึ้น จะยึดแนวทางในการให้ประชาชนทุกภาคส่วน
ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำ
สิ่งที่อาจจะแตกต่างกันบ้างก็คือ
ท่านมองว่ามาถึงปั๊บ ลงมติปุ๊บ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการที่ท่านคิดว่าประชาธิปไตยมันจะเกิด
สิ่งที่เราคิดก็คือว่าเรามุ่งมั่น
มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนที่จะทำให้รัฐมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้น
โดยคำนึงถึงว่าทำอย่างไรจึงจะหาความร่วมมือ
ให้เป็นข้อยุติจากทุกฝ่าย
ให้ยอมรับในความต้องการที่จะมีรัฐมนูลแบบประชาธิปไตย
แล้วก็ค่อยหาช่องทางในการที่จะเคลื่อนไหวทางสังคมทางรัฐมนูล
ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยมีจังหวะจากก้าว
แล้วก็มีความ มั่นคงในสังคมไทยเราโดยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น
ทั้งหมดนี้เราก็ยังยึดมั่นแล้วก็จะประกาศที่ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลนี้ยึดมั่น
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอภิปรายอย่างไรว่า ทำไมต้องมีเงื่อนไขทำไมต้องไปล็อกข้อนั้นข้อนี้
เราล็อกตามรัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ปัจจุบัน และก็ที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนว่า
เราจะไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
แต่เราจะร่วมจัดทำรัฐธรรมนูญที่เอื้อต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เอื้อต่อทุกฝ่ายทุกภาคส่วน เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นความต้องการของคนทุกส่วนจริงๆ
แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้
จะมี การลงลงลงมติของของคณะรัฐมนตรีที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระแรกหรือไม่
สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างท่านกับเราคือกระบวนการในการที่จะจัดทำให้มันเกิดขึ้น
แต่มันเกิดขึ้นในวาระแรกแน่นอนแล้วก็ค่อยๆทำไปให้มันเกิดผลสำเร็จ ที่ประชาชนทุกคนคงจะคาดหวัง
แล้วก็มองไปจนถึงว่านั่นคือการรวบอำนาจ การพยายามที่จะ ขยายอำนาจจากส่วนกลางพรรคเพื่อไทยไป ตกหลุม
หรือว่าพรรคเพื่อไทยไปจำนนต่ออำนาจเก่า ผมก็คิดว่าท่านใช้แง่คิดการมองที่มองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป
ผมอยากให้ท่านเชิญชวนท่านมาร่วมกันมองในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ ลดความขัดแย้ง และก็แก้ไขปัญหาภายในสังคมเราอย่างรอบด้านอย่างทุกมิติ
เรื่องกระจายอำนาจนั้น รัฐบาลในอดีต โดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลไทยรักไทย หรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจนถึงทุกวันนี้
เราเป็นพรรคที่พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น
ว่าเราพูดอาจจะน้อยกว่านโยบายที่มีอยู่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูด
เราไม่อยากพูดมากๆแล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ
เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านว่าท่านมั่นใจได้
เราได้พิสูจน์ตัวเราเองมาแล้วว่า
ในหลายๆเรื่องที่เราพูดไว้เราจะทำ
ถ้าเรื่องนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
การบริหารราชการแผ่นดินที่มีอยู่ในปัจจุบัน
สามารถที่สร้างประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชน
แล้วก็การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้อย่างดี
ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกส่วน
หากการบริหารราชการที่มีอยู่ที่ดูแลอยู่ในภูมิภาคนั้น
สามารถเป็นเอกภาพมีประสิทธิภาพ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน
มันสามารถทำควบคู่กันไปได้ กับการเลือกตั้งผู้ว่า
ซึ่งเราเห็นแตกต่างจาก พักการเมืองบางพัก
ที่คิดว่าอยู่ก็จะพิจารณาตัดสินใจเลือกผู้ว่าทั้งหมดในประเทศ
ผมอยากเรียนให้ท่านได้คิดตระหนักตรงนี้อีกสักนิดนึงว่า
หากทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยท่านลองดูว่าสังคมเนี่ยจะขยับขับเคลื่อนไปทางไหน
แล้วปัญหาที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรแล้วใครจะรับผิดชอบในสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น
เรายังยืนยันครับไม่มีกับกรอก ไม่มีพูดจาหลบเลี้ยว
ว่าเราจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อมีความพร้อมไม่ได้ทำทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
เหมือนอย่างที่ท่านบางพักบางส่วนอยากเห็นอยากเป็น
แล้วจริงๆหัวใจเรื่องการกระจายอำนาจนั้น สิ่งที่สำคัญไม่ใช่รูปแบบ
สิ่งที่สำคัญคือ จิตวิญญาณของการกระจายอำนาจ
ในอดีตพรรคไทยรักไทยเคยทำมา ผมยกตัวอย่างท่าน เช่น
กองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็นที่รู้ประจักษ์กันของทุกฝ่าย
กองทุนหมู่บ้านเริ่มต้นด้วยการที่จะกระจายเงินที่อยู่ในมือของรัฐ
อยู่ที่การตัดสินใจของรัฐลงไปที่ประชาชนที่ชุมชนที่หมู่บ้าน

หัวใจสำคัญคืออะไร หัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจคือ
ทรัพยากรและเงินอยู่ที่ใคร แล้วใครมีอำนาจในการตัดสินใจใช้ทรัพยากรนั้น
กองทุนหมู่บ้านได้ประสบความสำเร็จในหลักคิดที่ทำให้ชุมชนในหมู่บ้าน
มีเงินหมู่บ้านละล้านทั้งหมด เจ็ดหมื่น หมู่บ้าน เจ็ดหมื่น ล้าน
ที่เคยอยู่ในการตัดสินใจของรัฐราชการส่วนกลาง
ไปอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนโดยพี่น้องประชาชนร่วมกัน คัดเลือก กรรมการในหมู่บ้าน
เพื่อมาตัดสินใจในการใช้เงิน แล้ว กองทุนหมู่บ้านก็เป็นที่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน
แน่นอนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในบางส่วนบางเสี้ยว
กองทุนหมู่บ้านละล้านก็ยังอยู่ในหมู่บ้านที่ทำให้เกิดประโยชน์โดยรวมทั้งหมดกับพี่น้องประชาชน
นั่นคือการคิดเรื่องกระจายอำนาจที่สอดรับไปกับสังคมที่เป็นอยู่
และให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ไม่ได้คิดแต่เพียงรูปแบบ
ผมคิดว่ารูปแบบไม่มีความสำคัญเท่าจิตวิญญาณของเนื้อเรื่องของเนื้อแท้
แต่ถ้ามันไปด้วยกันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นอยากให้ท่านได้หันกลับมา
อย่าละเลยจิตวิญญาณของเรื่องนะครับอย่าสนใจแต่รูปแบบเพราะนั้นมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้
แล้วอยากให้มองอะไรที่เป็นบวก มองให้เห็นความตั้งใจจริงของทุกๆฝ่าย เพื่อจะให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นที่การร่วมมือกันมากกว่าความแตกแยก
ก็ผมก็จะมีประมาณเท่านี้ที่อยากจะเรียนชี้แจงก็ถือว่า เรา สิ่งที่สำคัญที่เราต่างกัน แม้นจุดมุ่งหมายที่ฟังดูแล้วก็คงจะคล้ายกัน
ก็คือ รัฐบาลเริ่มต้นที่ โลกของความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริง แล้วพัฒนาจุดบกพร่องจากความเป็นจริงให้มีอะไรที่ดีขึ้น
รัฐบาลไม่ได้มองสิ่งที่เป็นความฝัน แล้วก็อยู่กับความฝัน แล้วก็ทำให้ความฝันนั้นบรรลุได้ยากลำบากแม้มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในบางส่วนบางด้าน